ชายวัย ห้าสิบสาม ปีควงขวานบุกปั๊มน้ำมันกลางเมืองกระบี่
แล้วก็งัดสำนักงานขโมยเงินไปได้ สามพัน บาท
สุดท้ายหนีไม่รอดครับถูกตำรวจตามรวบตัวได้ทันควัน
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
จึงเป็นหลักฐานในการจับคุณลุงคนนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดภายในร้านกาแฟพันธ์ไทย

บันทึกภาพคนร้ายเป็นคุณลุงคนหนึ่ง
พยายามใช้ขวานฟันเข้าที่ลิ้นชักเก็บเงิน
ของร้านกาแฟแห่งนี้แต่ก็ไม่สามารถเปิดลิ้นชักได้นะครับ
เขาเลยหยิบอะไรไปรู้ไหมคุณ หยิบแค่กาแฟนี่แหละฮะ อะไรคะ
ติดไม้ติดมือไปหนึ่งขวดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง สิงหาคม
มาในร้านกาแฟได้แค่กาแฟไปหนึ่งขวด
ทีนี้อยากได้เงินครับก็เดินไปที่สำนักงานของปั๊มน้ำมัน
ทุบประตูเข้าไปขโมยเงินไปได้อีก สามพัน บาท
ก่อนจะหลบหนีไปคราวนี้ได้เงินไปแล้วนะครับ
ด้านตำรวจภูทรเมืองกระบี่เร่งแกะรอย
แล้วก็สอบปากคำพนักงานภายในปั๊มน้ำมัน
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายเพิ่มภูมิ
จารุกิติยุทธ์อายุห้าสิบสามปี

แค่เห็นภาพในกล้องวงจรปิด

เป็นคุณลุงที่มาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันเป็นประจำ

จากนั้นตำรวจจึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัว

ยึดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือ
ขวานยาวหนึ่งฟุตเสื้อผ้าที่สวมใส่ในช่วงเกิดเหตุ

พร้อมแจ้งข้อหารักทรัพย์แล้วก็ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นนะครับ
คุณลุงก็สารภาพว่าทำไปเพราะไม่มีเงินใช้
ก่อนหน้านี้น้องสาวจะส่งเงินมาให้ใช้
แต่ในระยะหลังกลับขาดส่ง
ประกอบกับตัวเขาเองไปสมัครงานหลายแห่ง
แต่ไม่มีใครรับเข้าที่ทำงาน
ตัดสินใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ